อุ่นกันได้ประมาณสัก สองสาม วัน
เพราะว่าผมเองก็ซักเสื้อกระหนาวเตรียมพร้อมจะใส่
ค่ะหนาวอยู่แป๊บนึงกรุงเทพแล้วก็กลับมาร้อนอีกแล้ว
สวมใส่ปุ๊บเริ่มร้อนเลยต้องถอดออก
เลยต้องเตรียมจะเก็บแต่ว่ามีข่าวพยากรออกมาอีกแล้วนะครับ
บอกว่าใจเย็นครับพี่น้อง
เพราะเดี๋ยวกำลังจะกลับมาหนาวอีกแล้ววันสองวันนี้เอง
เป็นอย่างไรติดตามกันในช่วงจับตาเตือนภัยครับ
สนับสนุนโดยปวดหัวเป็นไข้ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้

ทำไมอากาศนั้นอุ่นขึ้นจากช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
และคาดการณ์ว่าจะเป็นแบบนี้ต่อเนื่องนะครับ

เพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
ปัจจัยสำคัญที่เอาความเย็นมายืนเมืองของเรา
เหมือนสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาอ่อนกำลังถอยร่นออกไป
นั่นก็คือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนั่นเองนะครับ
ล่าสุดตอนนี้จึงทำให้ในช่วงนี้

ภาพรวมอุณหภูมิทั่วไทยตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนกลาง
สูงขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียต

จะกลับมาเยือนเมืองในของเราแน่นอนครับ

ในช่วง๒๓ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่๒๕

โดยคาดการณ์ว่าช่วงเรียกเวลาดังกล่าวนั้น
บริเวณพื้นที่ตอนบนภาคเหนือภาคอีสาน
อุณหภูมิจะเย็นลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียต
ส่วนในบริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นเช่นเดียวกัน
โดยคาดการณ์ว่าช่วงระยะเวลาดังกล่าว
กรุงเทพนั้นจะมีอากาศเย็นลงประมาณ หนึ่งสอง องศาเซลเซียต
อากาศหนาวเย็นแบบนี้แน่นอน
กิจกรรมที่หลายคนมักจะไปทำกัน
ก็คือการไปกางเต็นต์กลางป่ากลางเขานะครับ
นอกจากจะต้องระวังเรื่องของสุขภาพร่างกาย
เนื่องมาจากการแปรปรวนของสภาพอากาศแล้ว
เรื่องที่ต้องระวังก็คือแมลงต่างนั่นเองนะครับ
โดยเฉพาะแมลงที่จะเห็นณขณะนี้นะครับ

ซึ่งตอนนี้กรมควบคุมโรคเขาออกมาเตือนนะครับว่า
หรือว่าโรคไข้รากศักดิ์ใหญ่นั่นเอง
แมลงเหล่านี้จะพบในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
ที่มีขนขนาดเล็กไม่ว่าจะเป็นหนูหรือว่ากระแตนะครับ
โดยมันจะเข้าไปกัดบริเวณขาหนีบเอว
ส่วนลำตัวเนี่ยนะครับก็จะไปกัดแถวบริเวณใต้ราวนมรักแร้
ที่สำคัญหลังจากกัดไปแล้วก็จะปล่อยเชื้อชนิดหนึ่ง

ทำให้ผู้ที่ถูกกัดมีอาการดังต่อไปนี้
ก็คือมีไข้สูงครับตัวร้อนหนาวสั่นปวดศีรษะ
บริเวณขมับแล้วก็หน้าผากอย่างรุนแรง
เพลียปวดเมื่อยตัวปวดกระบอกตานะครับ

คือมีสีแดงคล้ำแล้วก็มีรอยบุ๋มแต่ไม่คันนะครับ
และที่สำคัญเขาก็พบว่ามีผู้ป่วยประมาณร้อยละยี่สิบ
อาจมีอาการแทรกซ้อนอย่างรุนแรง
ไม่ว่าจะเป็นปอดบวมสมองอักเสบนะครับ
ซึ่งสามารถที่จะทำให้เสียชีวิตได้
ขณะนี้เนี่ยนะครับยังไม่มีวัคซีนป้องกันแต่ว่ามียารักษานะครับ
พบมากที่สุดก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

นะครับกลางกลางเต็นท์ควรกางในบริเวณที่มีพื้นที่โล่งเตียน
เลี่ยงการนั่งหรือว่านอนราบกับพื้นย่า

มีอาการหลังจากกลับจากป่าประมาณสองอาทิตย์มีอาการดังกล่าว

เพื่อที่จะไม่ให้อากาศเหล่านี้ลุกลามบานปลาย

และนี่คือเรื่องราวที่มาย้ำเตือนกันหน่อย

เที่ยวบริเวณพื้นที่ตามป่าตามเขานะครับ
เพื่อที่จะลดความสูญเสียที่จะเกิดขึ้น
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ